ดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ ชมคะเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ที่ไปร้องเรียนครับ
อยากจะให้มีการชี้แจงนะคะเพราะว่าพาลูกชายอายุสี่ขวบเท่านั้นเองครับ
ไปที่โรงพยาบาลเอกชนชื่อดังแล้วก็หมอเนี่ยวินิจฉัยผิด
ทำให้ต้องผ่าตัดสองครั้งนะคะเสียค่าใช้จ่ายไปเป็นแสนคุณผู้ชม คะ โอ้โ ฮ
ทีมข่าวได้รับการร้องเรียนเรื่องนี้ค่ะจากนางสาวยลดาทองสมนะคะอายุ ยี่สิบเก้า ปี
นายนัทพงศ์พลเยี่ยมอายุยี่สิบห้าปีนางจันทการมาตราอายุห้าสิบเอ็ดปี
คือทั้งสามคนนี้ก็เป็นพ่อเป็นแม่เป็นยายของเด็กชายอายุสี่ขวบ
ก็เล่าอย่างนี้ค่ะบอกว่าห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
ลูกชายนะคะตัวร้อนก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนย่านรังสิต
โรงพยาบาลก็เอาอุจจาระปัสสาวะของเด็กไปตรวจบอกว่าค่าเลือดน้องขึ้นสูง
หมอมาเอามือจับท้องของเด็กแล้วบอกว่าไส้ติ่งแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องผ่าตัดด่วนแบบนี้
ก็มีคนเอาเอกสารมาให้แม่เซ็นเพื่อรับรู้ค่าใช้จ่าย
แสนหกหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทแม่ก็เซ็นเด็กจะได้ผ่าตัด
หลังจากนั้นผ่านไปห้านาทีพยาบาลออกมาบอกว่าหมอขอพบคุณแม่ด่วนเลย
พอไปที่ห้องผ่าตัดเนี่ยหมอบอกว่าน้องไม่ได้เป็นไส้ติ่งแตก
ส่องกล้องไปแล้วเจอลำไส้อุดตันถ้าแม่ไม่ผ่าต่อลำไส้น้องจะเน่า
แต่ตอนนั้นเนี่ยแม่บอกว่าหมอได้ผ่าตัดไส้ติ่งน้องไปแล้ว
โอ้โหแม่ก็ตกใจค่ะหมอเนี่ยถึงตอนนั้นก็เอาใบ ค่าใช้จ่ายเนี่ย
มาให้เซ็นอีกใบหนึ่งนะคะสองแสนห้าหมื่นกว่าบาทก็ต้องเซ็นละค่ะ
นาทีนี้ก็ต้องเซ็นแม่เซ็นไปสรุปว่าเซ็นไปสองครั้งนะคะ
จันทการยายเนี่ยบอกว่าผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ย หมอมาบอกว่า
สุดท้ายน้องไม่ได้เป็นลำไส้อุดตันนะแต่ว่าลำไส้เนี่ยไปบังไปพัน
แล้วบังไส้ติ่งเอาไว้ยายก็ถามหมอบอกเอาแล้วตัดไส้ติ่งไหม
ตกลงหมอบอกตัดแต่ไส้ติ่งไม่ได้แตกนะแต่ตัดนะคะก็ติดใจว่าเอ้า
ทำไมหมอพูดกลับไปกลับมานะคะหลังจากผ่าตัดค่ะ ตามรายงานเนี่ย
เขาบอกว่าหลานชายก็มีอาการปวดท้องนิดหน่อยค่าเลือดต่ำลงโรงพยาบาลเนี่ย
ไปสวนออกสามรอบ รวมทั้งหมดอยู่โรงพยาบาลเนี่ยหกวันเสียค่าใช้จ่ายไป
ตอนนี้ที่เขาจ่ายไปเนี่ยนะคะ เก้าหมื่นห้าพัน บาท นอกนั้นก็เซ็นยินยอมเป็นหนี้นะคะ
ในส่วนที่เหลือถึงจะออกจากโรงพยาบาลได้ค่ะแม่บอกว่าโอ้โหเจอแบบนี้
อยากให้หมอออกมารับผิดชอบแล้วขอความเป็นธรรมให้ลูกชาย
เพราะตอนนี้เด็กก็ปวดปวดแผลเวลาเดินก็ต้องโดนหลังโก่ง

ทางโรงพยาบาลเปาโลนะครับ ใจก็คือทำไมถึงไม่เอ็กซเรย์ก่อน ก่อนที่จะเอาน้องไปผ่าตัดค่ะ ทำไมแค่เอามือไปจับปุ๊บแล้วก็รู้เลยว่าไส้ติ่งแตก

ไส้ติ่งแตกค่ะ สรุปน้องไม่ได้เป็นลำไส้อุดตันนะครับ

น้องจะเป็นลำไส้ไปพันบังไส้ติ่งเอาไว้

หมอไม่ได้แตกครับ
แล้วตัดไหมไส้ติ่งตัดครับ อ่า
คุณยายของน้องขอพบผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะคะ
จะขอประวัติการรักษาแล้วก็ขอพบหมอ
เพื่อที่จะคุยเรื่องค่ารักษาด้วย
แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ประสานงานนะคะ
วันนี้ช่วงบ่ายบอกว่าจะย้ายลูกชายไปโรงพยาบาลอื่น
อยากจะได้ใบส่งตัวเอาน้องออกมาก่อน
ตอนนี้ก็มีการประสานกับทางคอร์เซ็นเตอร์ของโรงพยาบาล
แต่ว่าทางโรงพยาบาลแจ้งว่ายังไม่สะดวกให้ข้อมูลนะคะ
จะประสานกับทางสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ